ไปดูเรื่องของพระลูกวัดรูปหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
คือเสพยาบ้าชาวบ้านบอกรับไม่ได้แบบนี้ก็เลยมีการให้ลาศิกขา
ซึ่งก็ยอมลาศิคะแต่โดยดีคุณผู้ชม
เรื่องนี้นายวิชัยนาคฤทธิกำนันตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมกำลังอาสาสมัครมูลนิธิศรัทธาสามัคคีการกุศลและชาวบ้านจำนวนหนึ่ง
เดินทางมาที่สำนักสงฆ์วัดถ้ำเพดาน
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่า
พระสันติศุกร์สะหม้ออายุยี่สิบสองปีที่มาจำพรรษาอยู่วัดนี้ได้ประมาณหนึ่งพรรษาเท่านั้น
แต่มีพฤติกรรมมั่วสุมเสพยาบ้าภายในวัดสร้างความเสื่อมเสียและขาดศรัทธาของประชาชน
ผู้นำชุมชนและชาวบ้านก็เลยต้องการให้พระสันติสุขลาศิกขาโดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น
ก็มีการเจรจากันล่ะค่ะใช้เวลาไปร่วมชั่วโมง โดยมีพระชัยพิชิตปิปิยวาจโก
ซึ่งเป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์วัดถ้ำเพดานมาร่วมฟังด้วย
จนกระทั่งคุยกันไปคุยกันมาพระสันติสุขยอมรับว่ามั่วสุมเสพยาเสพติดจริง
แล้วก็เสพยาบ้าแบบนี้มานานแล้วก่อนที่จะมาบวชเป็นพระด้วย
ขณะที่บวชบวชเป็นพระแล้วนี่นะคะก็ยังลักลอบเสพยาบ้าวันละเม็ดถึงสองเม็ดอยู่แบบนี้เป็นประจำ
โดยจะให้ญาติที่เป็นลูกศิษย์วัดเนี่ยไปหาซื้อยาบ้ามาให้เสพที่กุฏิเลยค่ะ
พอท่านรักษาการเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์วัดถ้ำเพดานได้รับฟังแบบนี้
ท่านก็บอกว่าให้พระเนี่ยนะคะทำการศึก ต้องศึกนะ
ใช่ท่านพระสันติศุกร์ก็เลยยินยอมแล้วก็ให้ความร่วมมือแต่โดยดี
ก็เปลี่ยนชุดเป็นคาราวาสตามปกติทีนี้ผู้นำชุมชนและชาวบ้านเขาก็มีการปรับความเข้าใจกัน
พูดคุยกันบอกว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการให้โอกาสกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีนะ
ถ้าหากว่าอยากจะกลับมาบวชใหม่ทางวัดก็ยินดีเหมือนกัน
แต่นายสันติศุกร์เนี่ยจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
และต้องทำตัวเป็นที่ยอมรับของชาวบ้านด้วย
สันติสุขเองก็รับปากนะคะแล้วก็เข้าไปในกุฏิเก็บข้าวเก็บของ
ญาติญาติที่มารอรับก็รอรับพาขึ้นรถกลับไป
แต่ก็ไม่ได้ระบุนะว่าจะไปที่ไหนต่อทุกคนที่เกี่ยวข้องก็บอกว่าพร้อมที่จะให้อภัย
สันติศุกร์ถ้าหากว่ากลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกนะคะ
ก็คงต้องนำตัวไปบำบัดก่อนนะนะ